ผมเสนาลิงโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
มาโหลดเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วค่อยๆโหลดลงโหลดลงโหลดลงโหลดลง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ
ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

เหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหา
อบตมหาสนุกวันนี้

ได้ยิ้มร่าอารมณ์ดีกันถึงหน้าจอทีวีทุกบ้านล่ะครับ
กับเรื่องราวความสุขที่ผ่านมาของเหล่าดาราและชาวบ้านในรายการ
ว่าแต่จะมีช่วงไหนยังไงใครบ้างเนี่ย
ไปย้อนความทรงจำและขำกลิ้งไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยาย
มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคลื้นเครง
ต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับ
เพราะว่ารายการอบตมหาสนุก
เป็นรายการเดียวของเมืองไทยนะครับที่เสิร์ฟความคืนเครงล้านลากันถึงหน้าอบต.
เราจะเอาเงินนะครับมาสนับสนุนเพื่อพัฒนาตำบลของเรานะครับ

วันนี้นะครับตำบลที่เรามาในวันนี้เป็นตำบลแห่งความพอเพียงสุดๆ
ที่นี่ก็คืออบตสระแก้วอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์
เรามากันที่นี่ครับจังหวัดนครสวรรค์แน่นอนนักร้องลูกทุ่งโด่งดังครับประเทศ
ต้องนึกถึงเขาคือใครครับอะฮะ ยิ่งยงถูกต้องนะครับฮะ
ไม่ใช่นะครับผม เขาเอาชื่อจังหวัดไปเป็นนามสกุลของเขาครับผม
คุณฮายอาภาพร

สวัสดีครับ สวัสดี ครับ พี่เป็นคนอำเภอนี้ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อำเภอใช่อำเภอนี้อำเภอ ลาดยาว อำเภอ ลาดยาว
จังหวัดนครสวรรค์แต่บ้านพี่จะเลยจากที่นี่ไปประมาณสิบกว่ากิโล

บริจงบริจาคมีชื่อที่พี่เต็มไปหมด

เพราะพี่ไปบริจาคไว้ ด้วย คือไป ปฏิบัติธรรมด้วยแล้ว ก็สร้างนู่นสร้างนี่ไว้ พี่ไปบริจาคพี่ไป สร้างไปสร้าง ใช่ค่ะใช่
พี่ไฮ รู้จักพื้นที่นี้ดีหรือยัง ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่คือปาก พี่เลยดีกว่า
เอ้าอย่างนี้ไปทำความรู้จักกันให้แบบแจ่มๆสำหรับอบตสระแก้วครับ ค่ะ
สนุกแน่นอนครับมาถึงที่นี่ทั้งทีสระแก้วเนี่ยเป็นตำบลใกล้ๆบ้านพี่ฮายอาภาพรเนี่ยแหละครับ
มีทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ประชากรกว่า แปดพันสองร้อยหกสิบสี่ คนแม่เป๊ะไหมล่ะครับ
อบตนี้เขาเยี่ยมยอดมากครับเพราะพื้นที่ข้างๆอบตเนี่ยเขาเนรมิตเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
มีหมดล่ะครับทั้งปลูกผักเพาะเห็ดเลี้ยงวัวและเลี้ยงหมูหลุมสุดยอดไหมล่ะครับ
ว้าว
ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าต้องการแก้ปัญหาความยากจนทำให้เห็นเลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับทำได้จริงๆ
ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เหลือก็ขายครับ ชาวบ้านทำแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็ไม่ต้องห่วงครับ
อบตเขาจะเปิดร้านค้าให้ใครมีอะไรก็เอามาฝากขายได้ทุกอย่างเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือพ่อแม่พี่น้องหมดละครับ
ทุกคนดูมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำครับเมื่อมีความสุขเนี่ยความรื่นเริงความแจ่มใสก็ตามมา
อย่างกลุ่มนี้ครับยามว่างเขาก็รวมกลุ่มมารำเพลงแคนกันด้วยล่ะครับ
แคนที่เป่าครับ พวกเขาก็ทำกันเองด้วยล่ะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาจากพ่อสู่ลูก
ใครล่ะครับจะไปคิดว่าผู้หญิงในหมู่บ้านเนี้ยทำแคนกันเป็นด้วย
ใครที่ชอบเป่าแคนครับแนะนำให้ไปหาซื้อที่ตำบลสระแก้วนี่เลยครับเพราะเสียงเขาเนี่ยดีจริงๆไม่ได้โม้
ซึ่งกิจกรรมที่นี่ครับไม่ได้มีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับตำบลนี้เนี่ยเขาสนับสนุนคนทุกเพศทุกวัย
โดยเฉพาะวัยเด็ก โรงเรียนสนับสนุนให้มีกิจกรรมมากมาย อย่างโรงเรียนนี้ครับ ก็มีกิจกรรมให้เด็กนักเรียนเขาเล่นอังกะลุงกันด้วยล่ะครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตำบลนี้ครับภายใต้การดูแลของ
อ่า นี่นะครับผมเป็นไงพี่ ไฮ นี่ นี่เขาทำนะครับของแต่ละอย่างอัน นี้ ผ้าเช็ดหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลิงลิงลิง ลิง อ่า ฮะ

ดูสวยงามเป็นลายแบบลายของเขาแบบไม่ต้องมามาทาทรงทาสีอะไรเลย

สิ่งสำคัญที่น่าสนใจที่นี่ก็คือไม้กวาด

แน่นมากก็คือเราหยิบออกไม่ได้เห็นไหมฮะ

หมายถึงว่าการการจักษานของคนที่นี่

อันนี้ที่พี่เห็นนี่รู้ป่ะออร์แกนิกหมดเลยนะ

สารเคมี ใช้แต่สารเพียงตา โอ้ที่ อันนั้นมันเป็นสารเพียงตาเขาไว้กราบไหว้
เอามาใช้อันนี้ไม่ได้ ทั้งหมดที่คุณเห็นนะครับไม่มีสารพิษ
เอาไหมเอาไหม ฮะ เล็กไป ต้องลูกใหญ่ๆแล้วก็ไอเนี้ยทอด
ยัดจมูกก็เล็กแล้วเหรอ อ้าว ฟักฟัก อันนี้ใหญ่ไป อันนี้
เรียกคนที่มีความรู้มาคุยกับเราไหม พบกับเขาเลยดีกว่านะครับ ดีมาก
ท่าน นายกอบตนะครับคุณปริชาติแรงกสิกรนะครับเชิ ญ ค่ะ เชิญค่ะ คุณปริชาติมา แล้วสวัสดีค่ะ เชิญตรงกลางเลยค่ะมา แล้วสวัสดี ครับสวัสดีครับเชิญต รงกลางเลยท่าน นายกปริชาติคุณหาย
เป็นเล็กๆค่ะใช้แกง คือตักกันไม่รู้เรื่องก็ตักแหนมากิน ไม่ใช่ค่ะถ้าแหนเขาจะมีใบใหญ่กว่านี้ อันนี้เขาย
มันเป็นเม็ดๆเหรอ ใช่ค่ะเป็น เม็ดเหมือนไข่ปลากิน กิน ได้ไหม
ทานได้ค่ะ เหมือนไข่ปลานะคะ เออมันเป็นเม็ดกลมๆอะ อันนี้เขาเรียกว่าผำครับช้าๆชัดๆอีกทีนะครับ

อาหารได้หลายอย่างเลยทีเดียวจะแกงจะอ่อมก็ได้หมดล่ะครับ
เอาไปเจียวกับไข่ก็ได้ครับรสชาติก็ดีประโยชน์เหลือเฟือ
พืชผักที่เห็นทั้งหมดนี่ก็มาจากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงข้างอบตนี่แหละครับ
เอาอย่างนี้อบตนี้มีแต่สิ่งดีๆและวันนี้เขาขอโชว์ในช่วงอบตขอโชว์

ช่วงอบตขอโชว์ในวันนี้ครับเด็กจากโรงเรียนวัดสะแก้ว
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
แต่แปลว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลง
ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอม
จำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ โอ้โห มามามามากองกันอยู่นี่
จากโรงเรียนอะไรลูก วัดสระแก้วนะครับผมอะปรบมือหน่อย เก่งมาก พี่ทำได้ วัดสระแก้วค่ะ
ไหม ไหนลองดิเราอย่าไปเอ้ย ไม่ได้หรอกลิง
แค่ไม่ผิดจังหวะก็ให้ คุณตายแล้ว เอ้ย อีกดาวนึง
อกอีกดอก เห็นไหม

แล้วนี่น้องเด็กนะครับทั้งคอเอวขาคอคอ
ผมเห็นเด็กเด็กผู้ชายนะครับบางคนลูกกระเดือกหดเข้าไปข้างในเลย

เด็กมันทำไปได้ไง นั่นน่ะสิเอาคอทำได้ยังไงสุดยอดมากลูก ไม่เจ็บคอเหรอลูก โอ้เก่งมากเลยได้ ไม่เจ็บค่ะ
ฝึก เขาฝึก เงินกี่บาทลูก นายกให้กี่บาท สามสิบ
เอาคอทำได้อย่างไรสุดยอดมากลูก
ช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปตามหาเจ้าสิ่งนี้กัน

ป้ามนจะให้หรือเปล่า ให้
หนูไม่เอาเยอะหรอกแค่สองกระบุงเอง
แค่สองกระบุงเอง เออ
อบตมหาสนุก